เมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องของกรกต.
กรณีขอให้ยุบพักอนาคตใหม่แล้วก็มีพาดหัวหนังสือพิมพ์วันนี้
อนาคตใหม่ระทึกสองคดียุบ

โดยสารรัฐธรรมนูลรับคำร้องของกรกต.
กรณีขอให้วินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพักอนาคตใหม่สองเรื่องนะ
หนึ่งคือเรื่องเงินกู้ของนายธนาธรหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท

คือเรื่องเงินกู้เขาให้แจ้งให้กรกตทราบ
แล้วก็ส่งสำเนาคำร้องให้กับพักอนาคตใหม่
ชี้แจงข้อกล่าวหาใน สิบห้า วัน
นับตั้งแต่วันที่ได้สำเนาคำร้องอันนี้คดีหนึ่ง
ส่วนเอ่อนอกจากนี้เนี่ยนะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็ได้นัดอ่านคำวินิจฉัยกรณีที่นายณัฐพรโตประยูนยื่นคำร้อง
เพื่อขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการกระทำของพักอนาคตใหม่
ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกระหนกกุล
แล้วก็คณะกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่
เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจับตาดูกันนะคะ
เพราะว่าสารรัฐธรรมนูลพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้
มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัย
โดยไม่ต้องทำการไต่สวนนะคะ
ได้ยินแบบนี้นะคะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ไปพบปะประชาชนในจังหวัดนครนายกค่ะ
เดินรณรงค์ให้ยกเลิกระบบเกณฑ์ทหาร
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องนี้นะคะ
โดยบอกว่าไม่เป็นไรยุบพักก็ไม่กลัว
เพราะสร้างขึ้นใหม่ได้เพราะทุกคนมีอุดมการที่แน่วแน่
ที่จะสร้างสรรค์ประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย

เราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้
ปากกาและอำนาจอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ
ส่วนตัวแล้วมีความวิตกอะไรบ้างไหมคะ

พรรคอนาคตใหม่คือการเดินทางและผู้คน
ที่แน่วแน่ที่จะสร้างสรรค์ประชาธิปไตย

ยุบก็ได้แต่
ตัวพรรคยุบอุดมการณ์ไม่ได้ ยุบพรรคก็สู้ต่อนะครับ
ยุบพักแต่อุดมการยังอยู่คุณธนาธรว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสาม เดี๋ยวรอฟังกันนะคะ